สำคัญวิจารณญาณที่จะต้องดูต่อเนี่ยเรื่องของพิธีกรรมต่าง
ก็ต้องดูกันด้วยเพราะมันเป็นพิธีกรรมโบราณที่หาชมได้ยาก
มันเป็นเรื่องของการขึ้นศาลใหม่ด้วย
รวมไปถึงเรื่องของการนำผ้ามาคุมสารเพื่อเปิดทางให้กับผี
เรื่องราวมันเป็นอย่างไรกันบ้างไปติดตามเลยครับ
พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวเกี่ยวกับพิธีกรรมโบราณหาชมยาก
จะมีพิธีกรรมอะไรบ้างนั้นไปชมกันครับ
เริ่มกันที่พิธีกรรมคืนสารใหม่สุดแปลก
ที่หาดูได้ยากกันที่จังหวัดสุรินทร์พิธีกรรมนี้เป็นอย่างไรไปชมกันครับ
นี่คือพิธีกรรมความเชื่อของชาวเขมรจังหวัดสุรินทร์
เขาจัดขึ้นที่บ้านโชคไต่ตำบลอู่โลกอำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์
เขาเรียกกันว่าพิธีกรรมคืนศาลใหม่
แต่ละพื้นที่ก็จะมีความเชื่อของพิธีกรรมขึ้นศาล
แตกต่างกันออกไปซึ่งพิธีนี้ร่างทรงจะทำการอัญเชิญพ่อย่าแม่ย่า
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้มาสถิตอยู่ที่ศาลใหม่
โดยใช้ร่างของเขาเองเป็นสื่อกลางแล้วจะขึ้นไปรำจวนมะมวดบนศาลแบบนี้
พอเชื่อว่าพ่อย่าแม่ย่ามาสถิตร่างแล้วก็จะถือว่ามาสถิตในศาลแห่งนี้เป็นที่เรียบร้อยเช่นกัน
อีกทั้งเจ้าของคลิปยังเล่าอีกว่าวิธีสังเกตง่ายเลยว่าพิธีกรรมนี้ศักดิ์สิทธิ์แค่ไหน
ก็ดูจากร่างทรงถ้าพ่อย่าแม่ย่ามาทรงแล้วพอขึ้นไปเหยียบหรือรำบนศาลเหยียบแล้วศาลจะไม่พัง
เทียบกับคนปกติถ้าขึ้นไปเหยียบไปรำแบบนี้เนี่ยสารอาจจะพังได้
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเชื่อของชาวเขมรสุรินทร์ที่เขาเชื่อกันนั่นเองล่ะครับ
คุณผู้ชมครับในแต่ละพื้นที่เขามีความเชื่อตามวิถีที่ไม่เหมือนกัน
อย่างที่แห่งนี้เมื่อมีงานขาวดำเขาจะนำผ้ามาคลุมสารพระภูมิเจ้าที่
ว่าแต่ทำไมถึงต้องนำมาคลุม เดี๋ยวไปติดตามกันครับ
ก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจกับงานนี้ด้วยนะครับ
ซึ่งภายในงานศพแต่ละที่เขาก็จะจัดและมีความเชื่อที่แตกต่างกันออกไป
อย่างที่งานนี้เขานำผ้ามาคลุมศาลพระภูมิ หลายคนอาจจะสงสัยว่านำผ้ามาคลุมทำไม
ทางเจ้าของคลิปเขาบอกว่าที่ได้นำผ้ามาคลุมสารพระภูมิ
ก็เพื่อเป็นการปิดหูปิดตาเจ้าที่เจ้าทาง เพื่อให้วิญญาณของผู้เสียชีวิตเข้าบ้าน
มารับบุญกุศลภายในบ้านได้นั่นเองล่ะครับ แต่ถ้าเปิดไว้เจ้าที่จะเห็นและไม่ให้วิญญาณของผู้ตายเข้ามา
ซึ่งนี่เป็นความเชื่อของทางภาคใต้ในบางพื้นที่
หรือบ้านผมเนี่ยก็เอากระดาษเงินทองมาปิด หรือที่บ้านเนี่ยเอากุญแจมาล็อกไว้เป็นต้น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
ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเรื่องความเชื่อนะคุณผู้ชมนะ